คุณผู้ชมคะทักทายเซเฮลโลกับงูบอลไพทอนของดิฉันหน่อยไหมคะ

ดิฉันไม่รู้จะทักคุณยังไงค่ะดิฉันกำลังจัดการกับความคิดตัวเองแล้วก็น้องที่อยู่ในมืออยู่นะคะ
โอ้โหนี่งูตัวนี้จะเลื้อยเข้าท้องดิฉันแล้วค่ะคุณ
เอางี้ดีกว่าใครเป็นเจ้าของงูเรื่องราวของงูสวยงามงูแปลกแบบนี้เป็นยังไง
ขอต้อนรับเจ้าของทั้งสามท่านเลยนะคะ
ต้อนรับคุณบอลคุณเปียโนและคุณไอซ์ค่ะ
ช่วยช่วยรับไปด้วยค่ะ โอ้ยตื่นเต้นดีจริง ๆ เลย
ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่านี่คือครั้งแรกนะพี่ดาว
ที่พวกเราจับงูบอลไพทอนเคยแต่อ่านข่าววันนี้ได้มาจับของจริง
ดิฉันละสายตาจากจากงูของตัวเองไม่ได้เลย
คุณเลี้ยงงูไว้ที่ไหนเหรอคะ เขาเอาคืนไปแล้วค่ะ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คุณผู้ชมเพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่วันนี้นะคะ
อยากจะให้คุณผู้ชมลืมภาพเก่าไปว่างูนี่น่ากลัว
ตามที่เราดูข่าวมาจับงูปล่อยคืนสู่ธรรมชาติงูแผ่แม่เบี้ยอะไร

อันนั้นเป็นประเภทหนึ่งแต่อันนี้คือประเภทงูสวยงามน่ารัก

นิสัยของบอลไพทอนนะคะเขาจะเชื่องช้าเป็นมิตรขี้กลัวค่ะ
แล้วก็ถ้าเวลาเขาตกใจหรือว่าแบบรู้สึกระแวงก็จะเป็นอย่างในมือพี่ชีเลยค่ะ
ก็จะขดตัวเองเป็นลูกกลมๆเป็นบอล แล้วเอาหัวซ่อนไว้ข้างใน อ๋อ
ก็เลยเรียกมันว่างู ไพทอน บอลไพทอน

แบบนี้นี่คือน้องแบบอยู่อย่างสงบมันชอบซุกอยู่ในมือเราอย่างนี้เหรอคะ

อย่างนี้นี่เองนะซึ่งงูบอลไพทอนเนี่ยเป็นงูตระกูลเดียวกับงูหลามเหรอคะคุณไอซ์คะ

ก็คือจะตัวเล็กกว่าที่เหลือมหลามที่เราเห็นไปคลิปก่อนหน้าที่จับกันอย่างนี้ก็คือ
อันนั้นใหญ่แหละของเราจะเป็นแบบ mini size
แต่ดูลักษณะเขาก็จะคล้ายกัน
ใช่ค่ะคล้ายค่ะแต่ว่าสีอะไรอย่างนี้จะต่างกัน
เพราะสีนี้จะสดน่ารักเลี้ยงง่ายนิยมค่ะ
พูดว่าเลี้ยงง่ายพูดว่าเป็นที่นิยม
ถามพี่ต้นทำไมคนถึงนิยมเลี้ยงงูแบบนี้คะ
ก็ด้วยรูปทรงแล้วก็สีสันนี้ครับ
ต้องบอกว่างูบอลไพทอนเนี่ยเป็นงูสายพันธุ์เดียวบนโลกเลย
ที่มี สายพันธุ์มีวาไรตี้มียีนเยอะมากครับ เหรอคะ

คำว่ายีนแตกต่างนี้ทำทำให้เขามีลักษณะที่แตกต่างกัน

ก็คือสีสันแล้วก็ลวดลายต่างมีความต่างกันต่างกันไป
นิสัยใช่ไหม นิสัยมันมันไม่ดุร้ายเลยใช่ไหมคะ
ไม่ดุเลยค่ะ คือตามนิสัยของเขาอย่างที่แจ้งไปก็คือ
เชื่องช้าเป็นมิตรขี้กลัว ขึ้นมือง่ายด้วยค่ะ โดยสายพันธุ์เลย ค่ะ อา
ขึ้นมือง่ายคือสมมุติเราเอามือไปร้องปุ๊บน้องเลื้อยขึ้นมาทันที
เรียกด้วยครับ ถูกไหมเราต้อง เรียกด้วยเรียกอย่างนี้เรียกเรียกงูเรียกหมาคะ ต้องเรียกด้วย ค่ะเรียกด้วย
ว่าน้องงูเนี่ยคือเขาจะไม่มีหูนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ได้ยินเสียงเรา
อ๋อ สื่อสารยังไงอะ อาแล้วเราสื่อสารยังไง เหมือนเราอาจจะสร้างความเคยชินให้เขาชินกับกลิ่นชิ้น
กับสัมผัสของ ผู้เลี้ยงประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า รูเยอะๆรอบๆปากกับลิ้นที่เขาแลบออกมาเนี่ย อ๋ อ ค่ะ
เหมือนเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิประมาณนี้ ค่ะ อ๋อ
ดูเหมือนว่าตอนนี้น้องงูในมือดิฉันจะเป็นมิตรกับดิฉันแล้วนะคะ
งบนิ่งเลยทีเดียวยังต้องดูแลน้องยังไงคะ
อันนี้ดูแลง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่างูบอลนะคะเขากินอาหารอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
แล้วก็เขาไม่มีเสียงไม่มีกลิ่น อันนี้ก็คือใครที่ชอบไปเที่ยวก็คือสบายแหละ
เพราะกินอาหารอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ใส่แค่ถ้วยน้ำให้เขาถ้วยเดียวพอ
ส่วนเวลาเราเลี้ยงค่ะถ้าเราเลี้ยงเป็นฟาร์มจริงๆเขาจะเลี้ยงเป็นแนวตั้ง
ก็คือเลี้ยงถ่ายเทขอแค่อากาศถ่ายเทก็คือสบายแล้ว
เราไปเที่ยวได้แล้วไปต่างประเทศก็ได้

มีอาหารไว้ให้มีน้ำไว้ให้
อาหารไม่มีค่ะอาหารเราต้องเป็นคนให้

เราจะไม่ได้ให้ตอนที่เขาแข็งอยู่นะคะ
เพราะว่างูเนี่ยเขาจะไม่กินสัตว์ที่เหมือนตายแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

ให้เขาเหมือนละลายตัวเองให้นิ่มขึ้น
พอเขานิ่มเราจะใช้เหมือน forceps ที่คีบอะค่ะ
คีบเขาขึ้นมาแล้วใช้ตัวฮีตเตอร์

จ่อหลอกอุณหภูมิแล้วค่อยไปแกว่งให้เขา

ก็เขามีสัญชาติยานของความเป็นนักล่า
เราก็ต้องทำให้เขายังรู้สึกแบบนั้นอยู่ จะไม่เหมือนหลามที่กินแบบน่องไก่ได้อันนี้ไม่ได้ เน้นเป็นสัตว์ฟันแทะครับ อ๋อแล้วที่อย่างที่บอกว่าคือความไม่อันตรายของเขาเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่องฟันด้วยใช่ไหมคะ

ฟันเขามีเอาไว้ยึดเกาะเหยื่อเฉยค่ะ
ถ้าเป็นงูพิษเนี่ยเขาจะเป็นสองเขี้ยวเอาไว้เจาะ

แล้วฟันฟันเขา เหมือนใบ เป็นฟันเล็กๆค่ะ

ถ้าเขามาฉกเราอย่างเงี้ยเขาจะรู้แล้วว่า

เขาถึงจะแบบอุ๊ยกลิ่นอะไรอะเผลอฉก

ทีนี้เวลาคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะค่ะมันพอแบบ

เราทำความสะอาดยังไงคะอันนี้ ก็ ไม่ยากเลยครับใช้สำลีหรือว่าใช้กระดาษหรือผ้าเปียกน้ำหน่อยก็ได้ครับแล้วก็
ไม่ยาก ไม่ยากครับลองดูได้

ทำยังไงนะคะก็คือเช็ดไปตามตัว ปกติ
เช็ดได้ตรงที่เลอะแล้วก็เช็ดรูปไปได้เลยค่ะ
นิสัยเขาคือเขากินอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
เขาก็อึอึหนึ่ง ครั้งใช่ไหมคะเขาก็ ชอบแบบ อาค่ะค่ะ
ไปโดนอึหรือ ฉี่ตัว เอง ในกล่อง เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะชอบอึฉี่ตามมุมแล้วพอเขาก็จะเลื้อยเล่นของเขาก็จะเลอะตัวเราก็ต้องคอยแบบเช็ด
เอาที่เราดูอยู่ตอนนี้ให้คุณผู้ชมดูนะคะวิธีการทำความสะอาดก็คือใช้ใช้กระดาษเปียก
แต่ว่าต้องไม่เป็นแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้วันนี้มีงูพิเศษมาด้วย อ่า
หมื่นบาท ตัวไหนคะ ขอโชว์ตัวหน่อยค่ะ เบิกตัวป้อมเปอี มาแล้วค่ะ อวบอ้วน ยังไงคะ จะเป็น ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะ ความพิ
ษของเขาเป็นยังไงคะ พี่ต้นคะ ทำไมมันถึงพิเศษ ครับก็ อ่าต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปอมเปอีเนี่ยคือเป็นงูที่มีหลายม็อบหรือหลายสายพันธุ์อยู่ใน
ตัวใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละม็อบเนี่ยมันเป็นม็อบหรือสายพันธุ์ที่ได้รับ
ความนิยมและอีกอย่างคือมันเป็นงูที่ใช้ระยะเวลานานมากกว่าจะได้
ปีเลย ใช่ใช่ครับ เพราะว่าคือในโดยปกติเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกการกระจายยีนอยู่ในแต่ละตัว โอ้ยกว่าจะได้หนึ่งตัวนะคะ
แต่อย่างตัวนี้คือก็มีการทำเก็บมารวมรวมรวมกันแต่ละปีแต่ละปีจนเนี่ยแหละครับออกมาเป็นตัวนี้เลย ก็คือ
กว่าจะได้เป็นตัวชัยร้ายพี่ต้อม
คือลุ้นตอนที่เปลือกไข่เปิด ใช่ เนี่ยแหละครับ นี่คือช่วงที่พีคที่สุดของการเลี้ยงงู
ไข่ออกมา เลี้ยงมาตั้งหลายปีลุ้นกันตอนนี้ว่าลายออกมาเป็นยังไง แล้วตัวนี้แหละค่ะ ที่ว่าเป็นตัว
ของไทยที่เพาะพันธุ์ได้แล้วก็
คา ห้าแสนห้าหมื่น บาท ยังไงพี่ดาว โอ้ยยังไง อุ้ยยังไม่พอหรอก มีตัวแรกของโลกด้วย
เบิกตัวแรกของโลกเลยค่ะ

ชื่อรายอะไรว่าไปเลยค่ะ

แล้วก็ติดเห็ดข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย
เป็นที่ต้องการของต่างชาติด้วยตัวนี้

หลักแสนค่ะ ขึ้นสามแสนห้าตัวนี้
บอกแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมว่าถ้ารวมทุกตัวนี่คือเป็นล้านนะคะ

คนที่ชื่นชอบสัตว์แปลกแบบนี้ก็คงจะตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนนะคะ
แล้วเห็นว่ามีการประกวดด้วย
ก็จริงๆมีมีการจัดกันมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็แต่ว่าในส่วนของงานที่เรากำลังจะจัดในวันที่แปด เก้า สิบ เดือนหน้านี้ใช่ กันยายน
ก็คือจะเป็นครั้งที่สองแล้วครับที่เรา ครับ ค่ะ
ที่จะมาภายใต้ของบีเบฟ
แล้วคนที่เข้ามาร่วมประกวดเนี่ยค่ะมาจาก
คือใช้คำว่าเป็นระดับโลกอย่างนี้
คนมาจากต่างประเทศมาร่วมประกวดกับเราได้ไหมคะ?

เพราะว่าอย่างปีนี้เนี่ยก็จะมีมาจากทางอินโดด้วย
ปีที่แล้วจะมีมาจากทางเวียดนาม ค่ะ

พอพูดถึงเรื่องของการแข่งขันไปแล้วไหน

ใช่ครับ อันนี้เป็น ถ้วยที่ได้ปีที่แล้ว เฮ้ยอ๋อ
ถ้วยนี้ใหญ่กว่าพี่ดาวอีกนะคะ
รางวัลเขายิ่งใหญ่สมกับชื่อเขาเลย
เอาความพิเศษของแชมป์เก่าหน่อยค่ะ ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าคือในการประกวดเนี่ย
มันก็อย่างตัวนี้เป็นยีนเดียว

สภาพเขาจะไม่ใช่ประมาณนี้นะครับ

ครับก็ในสายพันธุ์เดียวกันเนี่ย
ต้องบอกว่าในสายพันธุ์เดียวกันที่มาประกวด

ครับก็คือลายบนหลังเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะชัดเจน
แล้วเล็กเนี่ยเขาจะเห็นเป็นสีทอง

แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้
เขาไปสู้กับงูอีกประมาณสามร้อยกว่าตัว

ยีน สี่ ยีน ห้า ยีนมาหมดเลย ครับ
ก็เลยถ้วยใบนี้ก็เลยได้เป็นของเขาไป

เป็นอุปสรรคสำหรับคนที่ได้ไปมากเลยครับ

ใช่ไหมคะ ใช่ แต่ว่าก็เป็นความภาคภูมิใจนะอยากจะได้อีก

เอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมได้เห็นความสวยงามของงูบอลไพทอนที่มีความน่ารัก

ถูกต้องแล้วนะคะใครที่สนใจสัตว์น่ารักแบบนี้

ไปหาดูได้เพราะเดี๋ยวนี้เขาจะมีงานด้วยเหมือนกันถูกไหมคะ

ถึงงานที่กำลังจะจัดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนะคะพี่ต้น
ก็จะเป็นการรวบรวมฟาร์มงูทั่วประเทศ
รวมทั้งมาจากประเทศเพื่อนบ้านด้วย นะครับ ค่ะ
ก็จะมีการมาเปิดบูธเอางูมาโชว์กันมากมาย
รวมทั้งยังมีงานประกวดด้วย

ที่ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชีย

ก็คือต้องบอกว่าเขาผู้นี้นะครับก็คือโนหนึ่งเลย โนหนึ่งของโลก อืม
แล้วก็เป็นคนที่ทำตัวนี้ได้ตัวแรก โอ้
แล้วราคาที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะเขาอีก อ๋อ

ต้องไปแล้วล่ะนะคะแปด เก้า สิบ กันยายน
ครับ ถ้าใครอยากที่จะไปสัมผัสคนที่กำหนดราคาตัวนี้ได้นะครับ ค่ะ

ใครที่อยากจะเปิดโลกเปิดประสบการณ์ใหม่ก็ลองแวะเวียนไปดู

สำหรับสัตว์น่ารักน่ารักของคนยุคใหม่ หรือว่าคนที่ชอบสัตว์แปลกนะคะเอาเดี๋ยว